ประเทศท่านจักรพงษ์แสงมณีนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมีท่านศิรภพดวงสอดศรี
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน
แล้วก็ยังมีที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
รวมถึงประหลัดกระทรวงแรงงานนะคะ

แล้วก็มีท่านเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยนะครับ
ท่านทูตเออร์นาซากิฟนะฮะ ก็ได้ร่วมวางพวงหรีด
เพื่อแสดงความอาลัยต่อ แปด แรงงานไทยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ท่านนี้ก็คือท่านเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยนะครับ
นี่คือบรรยากาศล่าสุดหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็ได้เคลื่อนย้ายทั้งแปดร่างเนี่ย
ส่งกลับภูมิลำเนาของแต่ละครอบครัวนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากภัยสงคราม
ณขณะนี้ที่อิสราเอลนะครับการสู้รบกันของกองกำลังอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะครับ
ซึ่งณวันนี้เนี่ยวันนี้คือ ยี่สิบ ตุลาคมนี้การสู้รบกันก็ล่วงเข้ามาเป็นวันที่ สิบสี่ แล้วนะครับ
นับตั้งแต่ช่วงรุ่งเช้าวันที่ เจ็ด ตุลาคมตามเวลาท้องถิ่นที่มีการโจมตีกัน
และตอนนี้หลายฝ่ายก็อยากจะให้ความรุนแรงนั้นสิ้นสุดและยุติโดยเร็วฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าการเคลื่อนร่างเนี่ยก็จะไปด้วยกันหลายจังหวัดค่ะ
แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยมีที่ขอนแก่นเนี่ยทั้งหมดสองร่างของแรงงานไทยนะคะจากสองครอบครัว
ก็มีการเดินทางถึงบ้านเกิดแล้ว โดยทางด้านของนายลำเพยค่ะกุศรำ
เป็นชาวบ้านโคกสูงที่ตำบลโนนธาตุนะคะ ซึ่งเป็นคุณพ่อสูญเสียลูกชายถึงสองคนค่ะ
คือนายอภิชาติและนายพงเทพกุศรำจากเหตุการณ์ในอิสราเอล
วันนี้ที่บ้านเตรียมสถานที่พร้อมแล้วนะคะรอรับร่างแม้จะสูญเสียลูกชายสองคน
แต่ว่าร่างที่มาถึงเมืองไทยเนี่ยตอนนี้มาเพียงแค่ร่างเดียว
ก็คือนายพงเทพซึ่งเป็นลูกชายคนสุดท้องของบ้านค่ะ
ส่วนอีกคนนึงพี่ชายที่เสียชีวิตเช่นเดียวกันยังอยู่ระหว่างการพิสูจน์อัตลักษณ์นะคะ
คุณพ่อเองก็พาผู้สื่อข่าวเดินไปดูรูปลูกชายที่ติดอยู่บนฝาผนังบ้าน
แล้วก็เล่าเรื่องราวของลูกชายที่จากวันนี้ไปก็คงเหลือแต่เพียงความทรงจำแล้วนะคะ
พ่อยังเศร้าโศกเสียใจ
บอกแบบนี้จะมีการเก็บศพเอาไว้สามวันและเดี๋ยวจะมีการฌาปนกิจในวันจันทร์นี้นะคะ
ส่วนศพของลูกชายอีกคนเนี่ยที่เป็นพี่ชายเนี่ยนะคะ ที่ยังมาไม่ถึง
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดตามเพื่อนำกลับบ้านให้ได้เร็วที่สุด
ส่วนสภาพจิตใจของคุณพ่อเป็นอย่างไรบ้าง
พ่อบอกก็ยังพอไหวอยู่
แล้วตอนนี้พ่อก็บอกก็มีญาติพี่น้องมาอยู่เป็นเพื่อนบ้างค่ะ
พี่ชายมาให้ให้ได้มาเลาะๆท่านๆกันนี่ล่ะภายในเดือนนี้ให้เพิ่นตามอ้ายมันมาให้นำแน่ มันอยู่นำกันมาสิบ่เห็นกันเนี่ย เพิ่นเพิ่นให้เหตุผลว่าจังไหนเนี่ยค่ะพ่อ เพิ่นว่ามีรายชื่ออยู่แต่ว่ามันมันบ่ทันพิสูจน์อัตลักษณ์
หยังมันศพอยู่ใส่ทำไมที่อยู่ไข่กันไข่กันขนาด
หนักแน่ข่าวอันไหนบ้างก็เดี๋ยวมารับน้องแต่ช่วงนี้น้องนุ่งมากเพิ่นเลย เห็นแนวกินแนวเรียนไห้กลางคืนก็นอนเป็นหมู่อยู่นี่แหละ
อีกหนึ่งครอบครัวนะครับด้านนางสาววงเดือนล้ำเลิศ
อายุสี่สิบสองปีครับเป็นน้าของนายอานันต์เพชรแก้ว
หนึ่งในแรงงานไทย ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์การสู้รบใน
ครั้งนี้บอกว่าหลานเนี่ยไปทำงานในฟาร์มเลี้ยงวัวที่อิสราเอลประมาณสองปีห้าเดือนแล้ว
แคมป์ที่อยู่เนี่ยเป็นแคมป์แรก ๆ ที่ถูกกลุ่มฮามาสเนี่ยบุกยิง
พยายามติดต่อหลานทุกทางครับ
แล้วก็ภรรยาเนี่ยบอกว่าได้โทรคุยกับหลานชายครั้งสุดท้าย
เช้าวันที่เจ็ดตุลาคมก็คือช่วงวันที่เกิดเหตุ
ดูในเฟซบุ๊คของเพื่อนหลานชายครับก็เห็นว่าหลานเนี่ยนั่งกินข้าวกับเพื่อน
แต่ผ่านไปประมาณแปดชั่วโมงยังติดต่อไม่ได้
พยายามตามหาในเฟซบุ๊คเพื่อนนานกว่าสิบวันครับ
ติดตามข่าวทุกทางไม่ปรากฏชื่อของหลานชาย
หลานชายก็คือคนที่ใส่เสื้อสีฟ้านะครับ
นี่ฮะ ภาพที่เห็นใน เฟซบุ๊ก ก่อนหน้านั้น
ตามหาทุกช่องทางติดต่อทุกช่องทางติดต่อไม่ได้
จนกระทั่งบัญชีรายชื่อของผู้สูญหายและตัวประกันเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาบอกว่าหลานเสียชีวิต
ก็เลยอยากจะขอมาดูร่าง
และอยากรู้ว่าหลานเนี่ยได้ใส่เสื้อสีฟ้าตัวโปรดด้วยหรือไม่อย่างไร
หลานเป็นคนขยันตั้งใจทำงานเก็บเงินส่งเสียครอบครัวครับ
หลานไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วมีลูกสาวอายุสิบสองขวบอยู่หนึ่งคน
ก่อนหน้านี้เปิดโรงกลึงครับแต่เจอพิษโควิดก็เลยตัดสินใจ
ไปทำงานที่อิสราเอลแล้วก็มีหนี้สินล้นพ้นตัวอยู่ด้วยตอนนี้ฮะ
ครอบครัวช็อกมากและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะแม่ของหลานชายถึงขั้นเป็นลมล้มพับทันที
ตั้งแต่วันที่ติดต่อลูกไม่ได้ ถ้าหากว่าวิญญาณของหลานรับรู้ได้
ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่ในฐานะคนเป็นญาติ
คนเป็นน้าบอกว่าอยากให้หลานกลับมาบ้านเรานะลูกนะ
วันที่หกเขายังกินข้าววันศุกร์อะค่ะก็ยังกินข้าวร่วมวง
ไม่ได้นอนกันทั้งทั้งทั้งนี้ก็นั่งไล่ว่าจะเจอคนเพราะเราไม่มีชื่อว่าเราตายตั้งแต่แรก
จะอยู่ตรงไหนกลับบ้านเรา กลับมาหาแม่ กลับมาหาลูกกับเมีย
ครอบครัวตอนนี้ก็รอ รอรอที่ชัยภูมิรอกลับบ้านที่นู่นรอ

บอกว่าหลังจากส่งศพให้ญาติแล้วนะครับกระทรวงแรงงานจะจ่ายเงินเยียวยาจากกองทุนช่วยเหลือแรงงาน
ไปทำงานต่างประเทศสี่หมื่นบาทให้กับทายาท
และเงินจากกองทุนอิสราเอลที่มอบให้กับภรรยาของผู้เสียชีวิตเดือนละ สี่หมื่น บาท
กว่าจะมีครอบครัวใหม่ ส่วนลูกจะได้รับเงินเดือนละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท

กระทรวงแรงงานจะประสานงานกับทางการอิสราเอลครับส่งเอกสารเพื่อดำเนินการให้เร็วที่สุด
สำหรับการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลนะฮะ ทางนิติเวชอิสราเอลเนี่ยพิสูจน์มาแล้ว
ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ซ้ำอีกดังนั้นจะมอบศพให้ครอบครัวไปประกอบพิธีทางศาสนา
ในขณะที่ศพของสองพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นเนี่ยตอนนี้ ร่างของน้องมาถึงแล้ว
เมื่อกี้นี้ที่คุณขวัญเล่าส่วนร่างของพี่ชายเนี่ยรอการยืนยันเอกลักษณ์บุคคล

ถ้าหากว่าเสร็จเรียบร้อยก็จะส่งร่างกลับมาทันที
ยอดของผู้เสียชีวิตในวันนี้ครับ ยี่สิบ ตุลาคมนั้น
คนไทยเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ สามสิบ ศพ

กระทรวงการต่างประเทศนั้นยืนยันว่า
ยังคงทยอยรับคนไทยกลับประเทศอย่างต่อเนื่องทุกวัน
และวันนี้มีกลับมาสองเที่ยวบินนะครับซึ่งการเดินทางกลับมาแล้ว
จนถึงตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ คนด้วยกันครับ